เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าทานอะไรเข้าไปอิ่มท้องแล้วนะคะ

สัปดาห์นี้ก็มีรายการดีๆมาฝากอีกเช่นเคย
เพราะว่าสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้พี่แดนดานัยค่ะ
จะพาเราไปพบกับสุดยอดคนไทย
ที่เขาประดิษฐ์คิดค้นแซ็กโซโฟนพลาสติก
เป็นงานระดับโลกสร้างผลงานมาแล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าแรกของโลกด้วย
มันพร้อมมากมันใช้งานได้จริงด้วยนะคะ
บอกก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่คือผลงานระดับโลก
ที่ไปโชว์ในงานดนตรีสากลที่เยอรมันมาแล้ว

กับการใช้โพลิเมอร์หรือพลาสติก
เป็นวัตถุดิบในการผลิตเครื่องดนตรีสากล
แซ็กโซโฟนที่เราเห็นอยู่นี้
แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากคือเสียงเพราะใสกังวานมาก
นักดนตรีแจ๊สนักดนตรีสากลต่าง
เขาก็ทึ่งแล้วก็อยากใช้งานกันทั้งนั้น
อย่างเช่นอาจารย์ขนุนที่อยู่กับพี่แดนเนี่ยนะ
อาจารย์ขนุนเป็นทั้งอาจารย์สอนเป่าแซ็กโซโฟน

พออาจารย์ขนุนเขาลองใช้แซ็กโซโฟนโพลิเมอร์เนี่ย
ติดใจมากเพราะเขาบอกว่าเสียงมันมีความใกล้เคียง
กับแซ็กโซโฟนปกติ มาก

ราคาถูกกว่าถึงสามเท่า
แล้วน้ำหนักก็เบากว่า

ใช่ค่ะทำให้ใช้งานง่ายใช่ไหมคะ

ไม่ต้องแบกน้ำหนักไปไหนมาไหนนะคะ

ก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลย
แล้วก็ยังมีสีสันสวยงามหลากหลาย

สีเหลืองทองธรรมดานะคะ

รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นใหม่ที่สามารถ

แยกชิ้นส่วนพกพาไปไหนมาไหน

เพราะฉะนั้นในอนาคตเรานะคะ

ทั้งเป็นของเล่นแล้วก็เป็นเครื่องดนตรี

ฝีมือคนไทยนี่ค่ะคุณผู้ชม

วันอาทิตย์นี้สองธันวาคม
มีแต่เรื่องที่ต้องโอ้ โหทั้งนั้น โอ้โห

คนไทยเนี่ยคิดทำอะไรเนี่ย
สุดยอดชาวโลกเขานับถือกันว่า
เจ๋งจริงใช้งานได้จริงเลยนะจ๊ะ